ผู้ชายคนนี้หน่อย สวมชุดนอนสีเหลืองเห็นชัดเชียว

นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับของบ้านหลังหนึ่งครับ
ในหมู่แปดตะบนคลองจุกกระเชออำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
ขับรถเก๋งสีเทามาจอดหน้าบ้านจอดแล้วจอดแล้วครับ
แล้วก็จะมีผู้ชายสวมชุดนอนสีเหลืองเห็นชัดเลย ลงมาจากรถ
มาขโมยกางเกงในฮะ ตอนแรกทำทีจะมาตู้เติมเงิน
ทำเป็นจะมามาเติมเงินมั้งแต่ที่ไหนได้
มาเอากางเกงในไปแล้วขับรถหนีไปครับ
เจ้าของบ้านชื่อพี่กำทรแจ่มเจริญอายุยี่สิบเก้าปี
เล่าบอกว่าโอ้โหพี่เหตุมันเกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดกันยายน
เที่ยงคืนกว่าแล้วจะตีหนึ่งแล้ว ผมเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนบ้าน
ไปมาไปมาไปมาหลายรอบแล้วก็เห็นผู้ชายลักษณะผอมสูงสูง
ชุดนอนสีเหลืองผมเห็นเลยผมจำได้นั่นเขาว่า ลงมาจากรถ
เดินมาที่ตู้เติมเงินเอ๊ะทำไมเติมนานผิดสังเกต
ก็เลยเดินไปดูเห็นครับเห็นคนร้ายเติมเงินเหรอ
เปล่ากำลังสอยนั่นกำลังสอยกางเกงในเลย
อยู่ที่ราวตากผ้า กางเกงในตรงนั้นมีทั้งของผู้หญิง อืม
ของผู้ชายของเด็กก็มีก็เลยตะโกนถามแบบสุภาพสุภาพบอกว่า
เฮ้ยมึงทำอะไรนั่นคนร้ายก็รีบขึ้นรถหนีไปเลยครับ
กางเกงในไป สามสี่ ตัวมั้ง
แล้วจากนั้นจากนั้นพอเขาขึ้นรถได้แล้วทำยังไงต่อ

ตกใจกังวลกันทั้งครอบครัวแล้วคราวนี้
เพราะบ้านมีผู้หญิงไงมีเด็กไง

แต่ก็กลัวว่าคนร้ายรายนี้จะกลับมาก่อเหตุอีกนะครับ
ก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายให้ได้ครับ